คุณผู้ชมคะพูดคุยกับทนายวันนี้เนี่ยนะคะอยู่กับทนายอัชนันขวัญดี
อนุกรรมการฝ่ายฝึกอบรมวิชาว่าความสภาทนายความนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ

ตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าท่านไหนที่มีคำถามมีประเด็นอะไรที่จะสอบถามเนี่ยนะคะ สามารถส่งข้อมูลได้ผ่านทางไลน์ก็ได้เช่นกัน
หรือว่าทางแฟนเพจของรถปลดทุกข์ได้เหมือนกัน แต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นอาจารย์ที่ขอขอคุยก่อนเรื่องเกี่ยวกับพรบเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
กรณีเกาะคาน้อยของครอบครัวหิรัญพฤกษ์เมื่อสักครู่อาจารย์ก็ได้ฟังได้พูดคุยอยู่ด้วย ทีนี้ถามอาจารย์ว่าหลังจากนี้ครอบครัวต้องทำยังไงต่อ
เพราะว่าทางครอบครัวเนี่ยบอกว่าจะขอใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ จริงๆแล้วมีกฎหมายตรงอื่นในการคุ้มครองตรงนี้ไหมคะ ครับ
อันนี้อย่างก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมครอบครัวนะครับในฐานะพลเมืองดีที่คอย ปกป้องทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ทีนี้ถามว่าจำเป็นต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไหมครับค่ะ
ในความเป็นจริงแล้วหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการที่จะเพิกถอนนะครับ ก็สามารถไปยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดภูเก็ตในการขอคุ้มครองชั่วคราว
ในการที่ห้ามนะครับห้ามผู้ที่มีชื่อในหนังสือรับรองการทำประโยชน์นะครับห้ามกระทำการใดๆอย่างเงี้ยก็ใช้คำสั่งศาลได้ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ ครับ
ก็พรุ่งนี้วันราชการก็ไปไต่สวนนะครับหยุดอยู่ พรุ่งนี้ ใช่ครับ อ๋อคือวันนี้หยุดอยู่ พรุ่งนี้ สามารถได้ใ ช้ระยะเวลานานไหมคะ
ก็ไต่สวนเสร็จเรามีพยานก็เตรียมพยานไปให้พร้อมนะครับ ก็ไต่สวนเสร็จศาลก็สามารถสั่งได้เลยเพราะว่าคำว่าขอคุ้มครองชั่วคราวมันต้องเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนครับ คือมันมีพฤติการแล้วเช่นขนเครื่องจักรกำลังจะทำ แล้วนะ ใช่ใช่มันมีพฤติการเข้าข่าย ค่ะ อืมอ๋อ กลุ่มคนเข้าไปแล้ว อืมยัง
อย่างกรณีนี้คือมีมีชายฉกรรจ์อยู่ที่เกาะยังไม่มีเครื่องจักรหนักแต่ยังอยู่บนเกาะตรงนี้เราก็สามารถขออำนาจคุ้มครอง ชั่วคราวได้มันต้องดูบริบทอื่นๆนะครับว่าเครื่องจักรกำลังจะลงเรือมาหรือเปล่าเนี่ยถ้ามันมันมีมีพฤติการที่ใกล้เคียงก็สามารถไต่สวนและขอคุ้มครองชั่วคราวได้ครับ ใกล้ เคียงครับ ครับถ้ามันมีเครื่องจักรหนักเข้ามาก็ถือว่าเข้าข่าย ครับ อ๋อ อืม ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เหมือนจะใกล้เคียงเหมือน กัน ใช่ไหมฮะอืมอะเรามาที่เรื่องที่เราได้เกริ่นให้คุณผู้ชมได้ฟังเอาไว้ช่วงต้นนะฮะว่ามาที่เรื่องของกฎหมายจราจรกันบ้างเพราะ ว่าใกล้ ค่ะ
ช่วงสงกรานต์แล้ว หลายคนอาจจะเตรียมขับรถออกไปต่างจังหวัด รัฐบาลมีการกำหนดว่ารถทุกคันต้องมีพรบในการทำประกันภัยทั้งคนขับทั้งคนที่ถูกชน ถ้าไม่รับทำประกันภัยโทษมีอย่างไรบ้างครับ ครับ ครับ ครับ การประกันภัยรถนะครับมันมีสองภาคด้วยกัน ก็คือภาคสมัครใจกับภาคบังคับ วันนี้เราจะคุยในภาคบังคับก็เรียกว่าประกันภัยพรบที่ที่ชาวบ้านทั่วไปเรียก นะครับอันดับแรกว่าอืม ครับ ครับ

ทีนี้ว่า มันมีตารางของของการคุ้มครองระหว่างเสียชีวิตกับกับ บาดเจ็บนะครับก็อัตราต่างกันทีนี้มันจะแยกของตารางเนี่ยครับก็มีค่าเสียหายเบื้องต้น กับค่าเสียหายหลังจากพิสูจน์สิทธิ์ไปแล้วนะครับค่าเสียหายเบื้องต้นอันนี้ไม่ต้องพิสูจน์ว่าฝ่ายใดผิดนะครับ ได้ครับ ค่ะก็คือ ได้เลย อืม ทั้งทั้งคนที่ทำผิดและเชื่อว่าตัวเองทำผิดและก็คน
สุดนะครับนี่ ได้เลย ก็คือค่าเสียหายในส่วนแรกก็คือ จ่ายตามที่จ่ายจริงนะครับได้ตามที่จ่ายจริงไม่เกิน สามหมื่น บาท นะครับ ในกรณีที่ที่เสียชีวิตนะครับทุพทุพพลภาพ อันนี้ก็คือ สามหมื่นห้าพัน บาท อันนี้คือค่าเสียหายก็เรียกค่าเสียหายเบื้องต้น หลังจากนั้นต้องเป็นค่าเสียหายหลัครับอืมครับ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ อืม งจากพิสูจน์แล้วว่า ผู้ประสบภัยเนี่ยไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด นะครับ อันนี้จะมีวงเงินเพิ่มเติมจากจากส่วนเดิมอืม
ก็รวมวงเงินทั้งสิ้นก็สามแสนบาทนะครับ ครับ อืมนะฮะ ถ้าถ้าเรายกตัวอย่างสมมติว่าเราไปประสบเหตุ
อันนี้มันต้องผ่านขั้นตอนที่สองที่บอกว่าพิสูจน์ก่อนว่าเราผิดหรือถูก
ในกรณีที่ว่าผู้ประสบเหตุเนี่ยเป็นเป็นฝ่ายถูกคือคือพนักงานสอบสวนชี้ว่าเราเราไม่ได้ผิดนะ ครับ
ทีนี้เราก็ต้องไปถ้าจะหากว่ามีค่าเสียหายมากกว่านั้น
เราก็ต้องใช้วิธีการฟ้องคดีต่อศาลก็คือฐานกระทำละเมิดนะครับ
ก็ฟ้องได้หมดตั้งเป็นผู้ผู้ก่อเหตุอาจจะเป็นคนขับรถนายจ้าง
หรือว่าผู้ประกอบการในกรณีเป็นรถบัสแบบนี้ครับ แต่เรียกค่าสินไหมทดแทน ค่ะ
ค่าสินไหมทดแทนก็ประกอบด้วยหนึ่งค่าจัดการงานศพค่าปลงศพถ้ากรณีตายนะครับ
ค่ารักษาพยาบาล ค่าไร้อุปการะนี่คือหมายถึงลูกมีลูกนะครับ ค่าไร้อุปการะ อ๋อ ค่ะ
และ จากนั้นก็ค่าเสียหายทางด้านจิตใจหรือค่าทำขวัญ อันนี้ก็เรียกได้หมด ครับ
แต่ว่าก็ต้องไปฟ้องโดยหลักการก็ต้องไปฟ้องต่อศาลแพ่งนะครับคือศาลที่ที่มูลคดีเกิด
ทีนี้อาจารย์ครับเวลาที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะพอเกิดอุบัติเหตุ
พอคนช็อกคนตกใจคน สตันหลังจากนั้นค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำอะไรต่ออืม
หรือว่าใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างคะอาจารย์ลองไล่ลำดับให้ฟังหน่อย
โดยหลักการแล้ว คือประชาชนทุกคนนะครับหากได้รับความเสียหาย ที่เกิดจากรถ
สามารถไปใช้สิทธิ์ได้หมด การใช้สิทธิ์ดังที่ว่าเนี่ยนะครับ ค่ะ
เราไม่ต้องไปดูว่า รถนั้นมีมีประกันพรบหรือไม่ กรณีรถไม่มีประกันพรบ.
ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ อันนี้แต่ว่าลักษณะการที่จะต้องไปใช้สิทธิ์ต่ อ๋อ
ต่างที่กัน กรณีที่มีพรบเราก็ไปใช้สิทธิ์กับหนึ่งบริษัทประกันภัยสอง ค่ะ
บริษัทคุ้มครองประกันภัยกลาง แต่สามถ้าไม่มีพรบรถคันนั้นไม่มีพรบนะครับ อืม
เราไปไปใช้สิทธิ์กับกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยนะครับก็ใช้ไปเรียกจากกองทุน
จากนั้นกองทุนพอจ่ายแล้วก็ไปไล่เบี้ยกับเจ้าของรถอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าผู้ประสบภัยทุกรายนะครับ ที่เกิดความเสียหายจากรถก็คือใช้สิทธิ์ได้หมด ครับ
ทีนี้หลักการใช้สิทธิ์ก็ตามไปตามขั้นใช้สิทธิ์ขั้นต้นใช้สิทธิ์หลังพิสูจน์สิทธิ์นะครับ
ว่าเราไม่ผิดอย่างนี้ก็เป็นไปตามแบบนั้น
ทีนี้การใช้สิทธิ์อย่างอย่างที่ว่านะครับ แม้บางทีเรามีประกันของเราเองเช่น
ประกันชีวิตประกันสังคมนะครับ หรือว่าเรามีสวัสดิการของหน่วยงานของเรา

ใช่อันนี้เราไปใช้สิทธิ์แล้วเราก็ยังสามารถไปใช้สิทธิ์อันนี้ได้อีก

เหตุผลก็ว่าการใช้สิทธิ์ตามประกันสังคมก็ดีนะครับประกันชีวิตก็ดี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

แดงด้วย อืมถ้าสมมุติว่าเราขับรถอยู่นี่ขอถามเพิ่มเติมนะฮะขับรถอยู่ตำรวจมาเรียกขอค้นในรถทำได้ไหมฮะ ครับ
ตำรวจอ่าได้ครับ ได้ ใช่เขา เขาอ้างลักษณะของมีเหตุสงสัยครับ ได้ใช่ไหม ตามสิทธิ์ของตำรวจที่ พึงมี
อันนี้ต่อไปเป็นคำถามที่คุณผู้ชมถามมาเนี่ยนะคะ กรณีที่รถทัวร์โดยสารเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ
จนมีทั้งผู้บาดเจ็บเอ่ยผู้เสียชีวิตด้วยแบบนี้เนี่ยค่ะอาจารย์คะ
เราจะไปเรียกร้องเราจะไปเรียกสิทธิ์พวกความรับผิดชอบเหล่านี้จากใครได้บ้าง

เอาตามที่เป็นข่าวไหมครับ อ่า อืม อะ
ที่รถทัวร์ไปชนกับรถไฟเนี่ยนะ
แน่นอนว่ารถไฟเนี่ยมันมีพระราชบัญญัติของการรถไฟ ครับ
เขาถูกเสมอง่ายๆเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจรถ

ฉะนั้นว่าถ้าเรากรณีเป็นผู้โดยสารนะครับ

ก็ก็กรณีผู้ อ่า

แต่ว่าในส่วนของผู้บาดเจ็บ
คือระยะเวลาของของเกิดเหตุมันไม่นาน
ปัจจุบันเนี่ยตารางของพรบประกันนั้นเนี่ย

มัน น่าจะกรมกันอันเก่า เกิด
ตัวเลขก็อาจจะน้อยไม่เหมือนปัจจุบันนะครับ ค่ะ
ตัวเลขปัจจุบันเนี่ยกรณีเสียชีวิตก็สามแสน
แต่ว่าตัวเลขเก่ามันแค่แค่สองแสนนะครับครับ
และค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น
ตัวเลขเก่าเนี่ยก็ หมื่นห้าพัน นะครับ
ปัจจุบันนี้ก็สามหมื่นอย่างเงี้ย นะครับ อืม
ส่วนคนขับรถถ้าไม่เสียชีวิตบาดเจ็บ

แม้ดูว่าสมมติว่า ภายหลังเขาเป็นฝ่ายผิดนะครับ

ค่ารักษาพยาบาลที่ไม่เกิน สามหมื่น บาท
คนขับรถก็ได้คนขับรถบัสนะครับ อืม

เขาก็ไม่ได้ในส่วนนี้ อ๋อ

เขามาชนเราเราบาดเจ็บ

เรามีแอลกอฮอลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

คือเขาขับมาชนแปลว่าเขาเป็นฝ่ายผิด
มาชนเราแต่เรามีแอลกอฮอล์
ครับ อ่าของเรา เนี่ย ใช่ของเราค่อนข้างจะอืม เราผิด ไหมครับ เออถามว่าเราผิดไหมอาจารย์ หรือว่า มันต้องแยกมองยังไงบ้าง คะ
หนักนะครับ คือขับรถ ขณะเมาสุรานี่เขาเขาผิดอย่างหนึ่งแล้วอืม คือ เขาผิด อะฮะ
มาชนเราแต่เราคือเมาสุราอยู่ เขาจะชนเราไม่ชนเราแต่ว่าลักษณะของการประมาท

ถ้าเรารู้ว่าเราจะไปขับกลับรถนะครับ
แสดงว่าผู้ขับขี่ผิดในฐานของการดื่มแอลกอฮอล
ใช่ อ่าฮะส่วนกรณีอุบัติเหตุนี่แหละคะ
อุบัติเหตุเนี่ยการที่เราดื่มแอลกอฮอล์แล้วไปกลับรถ
ก็ถือว่าเราประมาทเราก็ผิดด้วยแม้ว่าเราจะถูกชน
แต่คนชนก็คือว่าผิดเหมือนกันถูกต้องไหมครับ อ๋อ ใช่ใช่ครับ
ต่างคนต่างผิดอันนี้มันถ้าจะเรียกค่า
พรบคุ้มครองก็ได้เรียกได้เฉพาะส่วนแรก ครับ
ทีนี้มีคุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาให้ทนายความช่วยตอบคำถามหน่อย
ชื่อว่านางบัวทองจงหมายลักษณ์บอกว่า
วันที่เก้าเมษายนเนี่ยหลานของเขานะฮะนั่งซ้อนท้ายไปกับป้านะครับ
แล้วถูกแท็กซี่เนี่ยชนท้ายรถล้มตัวของหลานเนี่ยกระแทกกับฟุตบาทนะครับ
รถจักรยานยนต์ทับขาจนบาดเจ็บ
ต้องใส่เฝือกดามกระดูกเอาไว้นะฮะซึ่งคนขับชนเนี่ย
เป็นคนขับแท็กซี่ตอนแรกบอกว่าจะรับผิดชอบให้
เรื่องของค่ารักษาพยาบาลพอแจ้งไปบ่ายเบียง

ตรงนี้เราสามารถเรียกร้องอะไรได้บ้างครับ

คือถ้าหากว่าดามขาต้องใส่เผือกเนี่ย

กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะครับ

นี่มาตรการนี้เรื่องขับรถประมาท

ให้ พนักงานสอบสวนชี้ขาดก่อนว่า
แท็กซี่ทำความเห็นสั่งฟ้องแท็กซี่ก่อน
จากนั้นเราก็ไปฟ้องเป็นคดีแพ่งมันจะง่าย

ใช่เป็นคดีแพ่งก็เรียกค่าสินไหมทดแทนฐานละเมิดนะครับ

ที่บอกว่าต้องเตรียม เอกสาร ใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลใช่ค่ารักษา พยาบาล

ส่วนกรณีถ้าว่าเราจะไปใช้สิทธิตามพรบนี้ก็ได้ครับ

ถ้ารักษาพยาบาลก็คือวงเงินที่ถ้าตัวเลขเดิม
ก่อนหนึ่งเมษาก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อันนี้ก็ใช้หลักฐานเข้าไปเบิกก่อนได้
แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากหนึ่งเมษายนที่อาจารย์บอกก็คือ สามหมื่น บาท

คือกรมธรรม์ตั้งแต่หนึ่งเมษาห้าเก้าก็คือสามหมื่นบาทครับ

ว่าให้ไปฟ้องร้องเอาเองด้วยคือตอนแรกรับปากแล้วสุดท้ายไม่ยอมรับผิดชอบ
ก็ฟ้องร้องได้เหมือนกัน อืมอืม ฟ้องร้องได้ครับได้ หรือว่า ค่ะ แล้ว ก็ความคืบ
กรณีนี้มันเป็นความผิดทางอาญาด้วยเราอาจจะรอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการก็ได้ ค่ะ ครับ
ครับเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายโดยตอนนี้ ค่ะ ก็คือทั้งทางแพ่งทางอาญา
ตอนนี้คือความคืบหน้าก็บอกว่ามีการติดต่อไปที่ทางสถานีตำรวจ
ที่บางบัวทองนนทบุรีเนี่ยนะคะ สอบถามความคืบหน้าทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยกำลังออกหมายเรียกอยู่ อืมอะ อันนี้ก็เป็นเคส ฮะ ครับ อันนี้ก็เป็นปกติครับเพราะว่าไม่ได้ ความผิดซึ่งหน้าก็ต้องออกหมายเรียกก่อน
ค่ะ แล้วก็อาจารย์คะถ้าเกิดว่ากรณีที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเราไม่มีคู่กรณีล่ะคะ ครับ
แบบอาจจะไปชนแบรีเออร์หรือว่าไปชนกับอะไรสักอย่างหนึ่งบนทางบนถนน หนทางหรือว่าพลิกคว่ำครับ
แล้วกรณีแบบนี้นี่เราก็สามารถใช้สิทธิ์ต่างๆ
สิทธิ์ได้เหมือนกันครับตามพรบนี้ที่มันเกิดจากรถนะครับ
ค่ะ กรณีที่ถ้าเกิดว่าเราไปประสบเหตุอยู่ต่างต่างถิ่น ก็คืออย่างเช่นไปต่างจังหวัดครับ
แล้วความคุ้มครองของเราเนี่ยโรงพยาบาลในกรุงเทพตรงนี้เราใช้สิทธิ์ได้เหมือนกันด้วยไหมคะ

คือโรงพยาบาลนี้ไม่ได้ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดเอกชน ใช่ครับ อ่า
อันนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นนะฮะเตรียมพร้อมไว้เพราะว่าช่วงสงกรานมักจะมีการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ท่านไม่รู้ว่าเมื่อเกิดเหตุแล้วต้องทำอย่างไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทนายได้บอกให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบ
เพื่อให้เรียกร้องตามสิทธิ์ของตัวเองแต่สุดท้ายเนี่ยเราต้องขับรถไม่ประมาทถ้าไม่เกิดจะดีที่สุดนะฮะ นะฮะ ใช่ครับ
สุดท้ายก็วันนี้ต้องขอบคุณทางด้านของทนายอัชนันขวัญดีครับอนุกรรมการฝ่ายฝึกอบรมวิชาว่าความสภาธ
ความที่มาพูดคุยกับรถปลดทุกข์นะฮะขอบคุณครับ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ กลับมาติดตามต่อค่ะ ยังมีเรื่องราวร้องทุกข์จากทางบ้านเข้ามาสักครู่เดียวค่ะ